ตอนนี้มีประกันภัยรูปแบบใหม่นะคุณผู้ชมเป็นประกันภัยความงาม
แต่ว่าคุ้มครองใครบ้างคุ้มครองในกรณีไหนบ้าง

สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือว่าคอปพได้เปิดเผยถึงประกันภัยเสริมความงาม
ซึ่งเป็นประกันภัยรูปแบบใหม่ของไทยเลยครับคุณผู้ชม

คุ้มครองทั้งผู้รับบริการและแพทย์ผู้ให้บริการ

จ่ายค่าเสียหายกรณีเกิดภาวะแทรกซ้อน
หรือเกิดผลข้างเคียงจากการรับบริการเสริมความงาม
เขาจะคุ้มครองเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
ครับก็ครอบคลุมทั้งค่ารักษาพยาบาล
ค่าชดเชยและพ่วงเรื่องอุบัติเหตุไปด้วย
เป็นอีกหนึ่งประกันภัยที่เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน
ที่คนทำศัลยกรรมเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ

สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
หรือว่าสมอเห็นชอบในหลักการประกาศให้เครื่องดับเพลิงยกหิ้วคาร์บอนไดออกไซด์
ให้เป็นสินค้าควบคุมเหมือนกับเครื่องดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งและโฟม
ที่เป็นสินค้าควบคุมอยู่ก่อนนั้นนี้แล้ว
ซึ่งต้องผ่านการทดสอบความทดสอบความดันนะครับและทดสอบการรั่วซึมด้วย
เตาแก๊สพกพาและเตาแก๊สแคมปิ้งเป็นจำนวนมาก
จึงจำเป็นที่สมอต้องเร่งดำเนินการประกาศให้เป็นสินค้าควบคุม
ทั้งหมดเพื่อให้ผู้บริโภคมีความปลอดภัยในการใช้งานมากขึ้นโดยจะเริ่มใช้ในปีหน้านะครับ
ปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับ

ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก

โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา
ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่รุ่ม
รวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร
ผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองด้วย
จะมีผลไปถึง หก กันยายนนี้ครับ